ช่วงนี้ก็ต้องดูสถานการณ์โควิดสิบเก้ากันหน่อย
เพราะว่าตัวเลขของผู้เสียชีวิตวันนี้ก็ยังน่าตกใจอยู่
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวเลขของผู้เสียชีวิตนะ

ตัวเลขผู้เสียชีวิตก็เยอะสุดเท่าที่ผ่านมานะฮะ
เพราะว่าวันนี้มีตัวเลขของผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นถึง สี่สิบเจ็ด ราย
ตัวเลขที่รายงานออกมาจากทางสบคตั้งแต่ช่วงเช้านะฮะ
เห็นตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่ม สามพันสามร้อยยี่สิบสาม ราย
แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อใหม่ทั่วประเทศ สองพันหนึ่งร้อยสี่ ราย
และตัวเลขผู้ติดเชื้อในเรือนจำนะคุณนะ
ก็ยังน่าสนใจอยู่นะครับเพราะว่าตัวเลขเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับ
ก็คือ ๑,สองร้อยสิบเก้า ราย อันนี้คือของตัวเลขในเรือนจำ
พอรวมกันแล้วมันก็เลยเป็นตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ สามพันสามร้อยยี่สิบสาม รายนะครับ
ใช่ค่ะส่วนตัวเลขผู้ติดเชื้อสะสมเนี่ยนะคะ
ก็อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยสิบเจ็ด ราย อันนี้คือตั้งแต่มีการระบาดมานะคะ ครับ
ยอดผู้เสียชีวิตเนี่ยสูงที่สุด สี่สิบเจ็ด ราย แล้วก็ยอดจำนวนผู้เสียชีวิตสะสมเนี่ย เก้าร้อยยี่สิบ รายนะคะ ครับ
ทีนี้มันมีประเด็นประเด็นของคุณหมอทวีสินที่มีการพูดเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
กลายเป็นดราม่าเลยฮะเพราะว่าเมื่อวานใครที่ฟังสบคแถลง
ใช่คุณหมอ ชะลอไว้ก่อน ซึ่งแล้วแอปหมอพร้อมเนี่ย เพราะว่าหยุดยุติไว้ก่อน
ว่าอ้าวแล้วแอปหมอพร้อมทำอะไรหน้าที่ของแอปหมอพร้อมเนี่ยคือทำสองอย่าง
ก็คือการติดตามผลหลังการฉีดวัคซีนแล้วก็ผลข้างเคียง
รวมถึงการออกใบรับรองการฉีดวัคซีนเท่านั้น
คือเมื่อวานเป็นดราม่ามาตลอดทั้งวันนะ
จนกระทั่งคุณหมอทวีสินก็ทั้งออกมาพูดชี้แจงแล้ว
บอกว่าไม่ได้เป็นการยกเลิกทั้งแอปและไลน์หมอพร้อม
แต่หมอพูดออกมาจากปากว่าเป็นการชะลอ
ดังนั้นนะครับในช่วงค่ำเองนะครับ

บอกแบบนี้ครับพาดหัวไว้เลยนะคุณนะ
บอกว่าใช้แต่คำว่าชะลอไม่ได้ใช้คำว่ายกเลิกเลย

แล้วการที่ชะลอเนี่ยก็ไม่ได้แบบชะลอ
โดยที่ไม่ให้คนเข้าไปลงทะเบียนอะไรเลย
หรือว่าช่องทางต่างของแต่ละจังหวัดด้วยนะครับ

ถ้าถามว่าแอปพลิเคชันหรือไลน์หมอพร้อมยังใช้ได้อยู่ไหม

ใช่ จริงคุณถ้าสมมุตินะอืม
เขาก็บอกว่าคุณหมอไม่ควรใช้คำว่าชะลอ
ควรแจ้งว่ารัฐจะเพิ่มช่องทางลงทะเบียนให้มากขึ้น

อย่างน้อยคนที่เขาเห็นเขาจะได้เข้าใจว่าอ๋อ
เออแสดงว่าหมอพร้อมก็ทำแบบเดิมต่อไปนั่นแหละ
แต่มันมีช่องทางอื่นเพื่ออำนวยความสะดวกเพิ่ม
ใช่แล้วหมอพร้อมนะก็ยังมีภารกิจหน้าที่
และระบบในการสนับสนุนเบื้องหลังคือสามหน้าที่หลัก
คือเรื่องของการลงทะเบียนจองวัคซีนอยู่
เรื่องของการติดตามอาการข้างเคียงแจ้งนัดครั้งต่อไป
และเรื่องที่สามคือออกใบรับรองในการฉีดวัคซีน
นี่ครับคือสิ่งที่คุณหมอทวีสินเนี่ย
ได้โพสต์ออกมาในช่วงค่ำของเมื่อคืนนี้นะครับ
ทีนี้เรามาดูคลัสเตอร์ต่างในจังหวัดต่างกันบ้างนะครับ
คลัสเตอร์ที่มีการแพร่ระบาดจำนวนมาก

นั่นก็คือคลัสเตอร์ในจังหวัดเพชรบุรี
ก็คือโรงงานแคลคอมนะครับ
ตอนนี้ยังพบผู้ติดเชื้ออย่างต่อเนื่องนะครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเปิดเผย
บอกว่ายอดผู้ติดเชื้อในโรงงานแคลคอม
พบเพิ่มอีกสองร้อยห้าสิบหกราย
ยอดรวมสะสมเฉพาะผู้ติดเชื้อในโรงงานแห่งนี้นะ

เป็นแรงงานชาวไทย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า ราย
แรงงานต่างชาติ ๑,ห้าร้อยเก้าสิบ ราย
โดยตอนนี้ได้เร่งจัดส่งแรงงานต่างชาติ
ติดเชื้อเข้าสู่โรงพยาบาลสนามโดยเร็วที่สุดนะครับ
ส่วนแรงงานชาวไทยที่ตกค้างตามหอพัก
จะได้นำส่งที่สถานกักกันตัวที่มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ
ด้านของจัดหางานจังหวัดเพชรบุรีนะฮะนางสาวอุดมอ่วมละอ
มีนักศึกษาจากต่างจังหวัดนะคุณ
เข้ามาฝึกงานในโรงงานแห่งนี้
ตามโครงการโรงเรียนในโรงงาน
ฝึกกันอยู่หกร้อยสามสิบห้าคน
ตอนนี้นะคุณมีการตรวจหาเชื้อในกลุ่มนักศึกษาฝึกงาน
เดินทางมาจากต่างจังหวัดและมาฝึกงานในโรงงานแห่งนี้เนี่ย
พบว่าติดเชื้อไปแล้วถึง สองร้อย คน
อันนี้คลัสเตอร์ใหญ่ที่เพชรชบุรีนะครับ

ตอนนี้ฮะที่นี่เองเขาก็มีการปิดพื้นที่หมู่บ้านนะครับ
เพราะว่ามีชาวบ้านในเขตตำบลตูม

เป็นชนพื้นเมืองหนึ่งในสี่เผ่าของศรีสเกต
จำนวน สองพันเจ็ดร้อย คนอาศัยอยู่ในชุมชนหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ
แต่ทีนี้มันพบการประบาดอย่างหนัก
ในสามหมู่บ้านจากหกหมู่บ้านของตำบลนี้
ก็คือหมู่สามหมู่สิบเอ็ดและหมู่สิบสอง
ทำให้ตอนนี้ต้องมีการตรวจหาเชื้อกันอย่างเข้มข้นเลย
แล้วก็มีการปิดพื้นที่หมู่บ้าน
เป็นพื้นที่ที่อาจจะห้ามคนนอกเข้าห้ามคนในออกด้วยนะครับ

คือพบผู้ติดเชื้อรายใหม่สามราย
หนึ่งในนั้นเป็นพระสงฆ์ของวัดสะแก้วเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะครับ
ทีนี้ก็ต้องมีการสอบสวนโรคแล้วฮะ
พบว่าพระสงฆ์ร่วมวัดเนี่ย
ก็เสี่ยงสูงจากการใกล้ชิดจำนวน สิบสี่ รูปนะครับ

ทางวัดเนี่ยนะฮะก็ทำไมรู้ไหมคุณ

รับศพมาเผา แล้วก็รับกิจนิมนต์ไว้ อืม
แล้วก็มีญาติโยมของผู้เสียชีวิตเนี่ย

คือศพไม่ได้เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้านะ
แต่มีญาติโยมที่มาร่วมงานศพเนี่ย

และทีนี้ฮะพระรับกิจนิมนต์

พระท่านก็เลยติดโควิด สิบเก้า จากญาติโยมไปด้วยหนึ่งรูปนะครับ

พระในวัดจะติดโควิดเพิ่มขึ้นหรือไม่นะครับ

กำลังอยู่ระหว่างการสอบสวนโรคเพิ่มเติมนะครับ
แล้วก็มีการปิดวัดตรงนี้ด้วยนะครับ
ปิดไว้ก่อนก็ห้ามญาติโยมเข้าห้ามพระออกเหมือนกันนะครับ
สำหรับพื้นที่ของจังหวัดร้อยเอ็ดที่วัดแห่งนี้นะครับ